คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้ากรณีที่หนุ่มไทยวัย สามสิบสาม ปี

แล้วก็ศพถูกนำไปทิ้งไว้ริมทางที่นครซิดนี่ของออสเตรเลีย
ล่าสุดตำรวจสืบไปสืบมา
ไปพบว่าผู้ตายคือไปรู้ความลับของขบวนค้ายาเสพติด
แล้วก็เตรียมที่จะไปแจ้งตำรวจให้มาจับขบวนการเหล่านี้
แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุฆาตกรรมนี้ขึ้น

แต่ปมอื่นก็ยังไม่ตัดทิ้ง
ความคืบหน้ากรณีที่ตำรวจนครซิดนี่ประเทศออสเตรเลีย
ไปพบศพนายวัชิระเพชรมั่ง
หรือที่เพื่อนเรียกกันว่ามาริโอวัย สามสิบสาม ปี
เป็นชาวไทยอาศัยอยู่ในนครซิดนี่
ฆาตกรรมทิ้งศพไว้ริมถนน
ที่สนามกีฬาโอลิมปิกปาร์ค

ถูกทุบด้วยของแข็งไม่มีคม

ชั้นแรกเป็นผ้ารองเตียงกันเปื้อน
แล้วก็ถูกห่อทับด้วยพลาสติกค่ะ

การสืบสวนเบื้องต้นของตำรวจ
ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ในการเชื่อมโยงกับขบวนการผิดกฎหมาย

แต่จากการตรวจสอบพบว่า
นายวัชิระไม่มีประวัติอาทยากรรม
อกจากนี้ตำรวจยังได้ติดตาม
สืบหาความเคลื่อนไหวของนายวัชิระ
ก่อนที่นายวัชิระจะเสียชีวิต
ไปพบว่าคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
นายวัชิระไปพบเพื่อนที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ในย่านไทยทาวน์ซิดนี่
แล้วก็ไปพบหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นภาพที่นายวัชิระขับรถเก๋งหุ่นใด
จอดในปั๊มแล้วก็เดินเข้ามา
ในบริเวณร้านสะดวกซื้อของปั๊มน้ำมันในคืนเดียวกัน
จากนั้นนายวัชิระเนี่ยคุณผู้ชมก็หายตัวไป
นายวัชิระเคยทำงานที่ร้านอาหารไทยแห่งหนึ่งประมาณปีครึ่ง
แล้วก็ไปทำงานที่ร้านซาวน่าที่นคร
ในเขตธุรกิจของนครซิดนี่

แล้วก็เพิ่งผ่านการสมัครเป็นพลเมืองถาวรของออสเตรเลีย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย
ขณะที่กลุ่มเพื่อนของนายวัชิระ
ที่เคยทำงานด้วยกันที่นครซิดนี่บอกว่า

คือเป็นคนร่าเริงสนุกสนาน
ไม่คิดว่าจะต้องจบชีวิตอย่างรวดเร็ว
ในวัย สามสิบสาม ปีแบบนี้

ได้รับการเปิดเผยจากนายนัทพล
ขันทฮีรันกงศูนย์ใหญ่ณนครซิดนี่

นายวัชิระน่าจะไปรู้เรื่องของ

แล้วก็นายวัชิระเตรียมที่จะไปแจ้งความกับตำรวจ

อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ถูกฆาตกรรม

ต้องมีการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมด้วย
ส่วนวันนี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายนน้องสาว

จะเดินทางไปรับศพของนายวัชิระ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ